เป็นยังไงบ้างครับพี่ท็อปคู่แรกของเราที่ผ่านไป
บอกได้เลยครับว่าผมนั่งไม่ติดเก้าอี้เลยนะครับ
เมื่อกี้นั่งอยู่ข้างหลังก็จับตาดูตลอดเลยว่า
ความมันเนี่ยเปิดหัวก็มันแล้วขนาดนี้นะฮะ

คนนี้นะครับมาจากอำเภอแสวงหานะครับ

ชกมาแล้ว หกสิบเอ็ด ไฟล์ชนะ สี่สิบเอ็ด ไฟล์
เสมอสองไฟล์และแพ้สิบแปดไฟล์

เรามาดูนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลกนะครับ

ชนะ สี่สิบสอง ไฟต์แพ้ ยี่สิบ ไฟต์
และนี่คือสำคัญของเขาที่จะช่วยอันตุแอนด์ดินลูซิส

เราเดินทางมาถึงคู่ที่สองของรายการครับ
คำปายลูกเจ้าพ่อบ่อทองครับ
จะเจอกับนำขบวนสิทธิ์คงเวท

วางมาตรฐานไว้ดีเหลือเกินครับคุณจิ้ง

ท่านผู้ชมจะสามารถติดตามได้ทุกวันเสาร์ครับ
เวลาบ่ายสองโมงตรงนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ

จนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ครับนำขบวนสิทธิ์คงเวทอีกหนึ่งนักชกจากค่ายมวยสิทธิ์คงเวทครับ
เมื่อสักครู่นี้นักชกรุ่นพี่นี่พลาดท่าแพ้คะแนนไป
เดี๋ยวดูครับรุ่นน้องจะแก้ตัวได้หรือไม่ครับ
ทางด้านนำขบวนครับนายวีรศักดิ์ทองนุ้ยครับ
จากอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองวัย สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ล่าสุดต้องบอกว่าชนะน็อกเจ้าซุปเปอร์บาสทอตอกุดน้ำใสมาได้ครับ
จากค่ายมวยสิทธิ์คงเวทโดยอาจารย์สันคงเวท
ส่วนมุมแดงครับคำปายลูกเจ้าพ่อบ่อทองครับ
นายวชิรวิทย์รัศมีครับ
จากอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกวัย สิบเก้า ปี
ถือว่าฟอร์มหลังทั้งคู่ครับชนะมาเหมือนกัน
แล้วครับวันนี้มาจับตาดูดีๆครับว่าใครจะ
สร้างสถิติให้กับตัวเองอีกครั้ง
มวยมันดูฟรีการันตีมีดุเดือดแน่นอนครับ

ทางไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์แจกเงินรางวัลพิเศษนะครับ
เน้นแค่เฉพาะเงินรางวัลพิเศษที่แจกกับมวยมันมวยสนุก
อย่างเช่นซุปเปอร์ไฟเตอร์แล้วก็ไฟเตอร์เนี่ย
สัปดาห์ละเป็นแสนนะครับ แน่นอนครับ
เพราะมวยนั้นต่อยกันสนุกดูเดือดเหลือเกิน
และที่นี่ยังไม่นับรวมมีน็อกก็รับอีก ห้าพัน บาท
มีแตกก็รับอีกเข็มละ หนึ่งพัน บาทแบ่งกันคนละห้าร้อยนะครับ
ผู้กระทำห้าร้อยแล้วก็ผู้แตกนั้นห้าร้อยครับ
เมื่อสักครู่นี้คู่ที่ผ่านมารับไปแล้วครับ

คำปายลูกเจ้าพ่อบ่อทองมุมแดงกับนำขบวนสิทธิ์คงเวทในมุมน้ำเงินครับ
พายพยายามจะขยับ พยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับ

พยายามจะกระแทกซ้ายครับกรรมการ

เร่งเกมให้เลยครับเพื่อความมันครับต่อเนื่อง
เอาละครับพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวา
ครับเน้นไปที่ต้นขาซ้ายครับ

โอ้ยมาแล้วครับนำขบวนกดมาแล้วเด้งด้วยเขาขวา
โอ้โหจังหวะกดจังหวะเสียบจังหวะเด้งของแกดูครับ

ขึ้นชื่อว่านำขบวนนี่เข่าในต้องเหนียวแน่นนะครับ
ไม่งั้นชื่อนำขบวนไม่ได้ครับ

แข็งแรงแข็งแกร่งครับ โอ้ดูครับจังหวะกระตุกครับและเน้นไปที่ต้นขาซ้ายของคำปาย ไปขยับเข้ามานำขบวนพยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วล็อกในแล้วใช้เหลี่ยมเข้าไปล็อกในตี โอ้ยดูครับมีขวางหน้าครับ ขยับทีมาเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวาครับนำขบวน
ดึงดึงเจอหมัดครับอ้าว
จังหวะนี้เข้าหลวมครับเจอเหลี่ยมตัวของทางด้านนำขบวน
แลมพายขยับเข้าหาอีกนำขบวนโอ้
เอาละครับเสียบซ้ายขวางแล้วเสียบซ้าย
อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนครับกับมวยไทยสามยกแบบเต็มรูปแบบแบบนี้ครับ
นำขบวนนั้นจับจังหวะคู่ต่อสู้ได้ดีเหลือเกินครับ
เจาะล่างแล้ววางแข้งบริเวณ
พอเจอแข้งนี่แกสวนด้วยหมัดทันทีเลยครับคำปาย
แต่คำปายต้องต้องบอกว่าเป็นมวยที่ยืนได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับ
นี่ครับเปลี่ยนมาเป็นมวยซ้ายบ้างครับ

ขวางหน้าแล้วแทงซ้ายครับตีขวา

พยายามจะเบียดเข้าหาอีกแล้วครับ
เปลี่ยนการมาล็อกใน
โอ้โหวิ่งเข้าไปนี่ชนเข่าของนำขบวน

นี่บังได้โอ้โหเจอแทงเข่าขวาครับ

พยายามจะเล่นงานนำขบวนด้วยวงในแล้วครับคำปาย

พักกันครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์

มนตรีสตูดิโอราชพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งครับ

ครับกับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์

งตีครับ นี่ครับเกี่ยวซ้ายคืนด้วยขวาของทางด้านนำขบวน
นำขบวนนั้นเป็นมวยที่ออกอาวุธได้หลากหลายเลยครับ
ในขณะที่กำปายพยายามจะดับเครื่องชนแต่เจอนี่ครับเสียบซ้าย
แล้วขวางหน้าจังหวะขวางหน้าของแกนั้นอันตรายครับ
เป้าหมายแกเยอะครับไม่ว่าจะเป็นต้นขาซ้ายของทางด้านคำปาย
รวมไปถึงวงในครับมีจังหวะขวางหน้าและเสียบครับ
ถือว่ายกที่ผ่านมาทำได้ดีครับนำขบวน
เอาละครับลุงฤทธิ์สิทธิ์จำลองบอกว่าอย่าหนีนะครับ
กำชับลูกศิษย์ไว้เรียบร้อยแล้วครับสำหรับลุงฤทธิ์ศิษย์จำลอง
จอมซาดิสครับถ่ายทอด วิชาที่ตัวเองมีให้กับลูกศิษย์ครับ
เอาละครับยกที่สองครับ โอ้ยหมัดอ้าวหมัดเจอศอก
โอ้ยเปิดฉากมาใส่กันทั้งหมัดทั้งศอกแล้วครับ
คำปลายไม่สนแล้วครับพยายามจะดับเครื่องชน
ในขณะที่นำขบวนนั้นรอจังหวะที่จะสวนครับ
นำขบวนลูกฤทธิ์บอกว่าอย่าหนีแกเดินเลยครับ
ล็อกในแล้วเสียบพยายามจะตั้งแขน

โอ้แล้วนี่ครับมีจังหวะกระตุกกระชากหักเหลี่ยมครับ

เอาละครับ ดูครับพอกรรมการแยกปั๊บ

นักมวยเสียบด้วยเขาขวาแล้วฟันด้วยศอกขวา

ล็อกในพยายามจะกดแขนนำขบวนแต่โอ้นำขบวนแกตีได้
ท่าเลยครับ นี่ครับพยายามจะกระแทกซ้ายวัดระยะครับ

พยายามจะเจาะล่างเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับ

ตีโอ้เน้นที่เข่าขวา

ใช้เหลี่ยมตัวช่วยเลยครับนำขบวน

นำขบวนนั้นได้ลูกขยัน

คำปายนั้นได้เนื้อเนื้อเน้นเลยครับ

ไป เอาครับ

นำขบวนด้วยศอกด้วยหมัดเลยครับค้ำปลาย
มาแล้วครับโอ้ยแลกกันสนุกเลยครับ มาครับกดคอ
ตีด้วยเข่าขวาครับ โอ้แล้ววงในยังเป็นของเขาอยู่ครับถึงแม้ว่าวงนอกทาง
คำปานจะทำได้ดี อัปเปอร์คัตขวา กดมาแทงขวา เกี่ยว ได้โอ้ยลูกนี้ครับ โอ้
ชูตามน้ำเข้าไปครับ ต้องขอบคุณกรรมการเลยครับเบรกเกมไม่ทันอ่าล็อกได้พยายามเสียบซ้ายครับ
คำปายเจอเหลี่ยมของนำขบวนอีกแล้ว ล้มกลิ้งไม่เป็นท่าเลยครับ หมัดตัดลำ
ตัวสลับใบหน้าหุกซ้ายครับทิ้งด้วยขวา

โหได้ลูกขยันแล้วครับนำขบวน
แถมได้มีลูกแข็งแรงแข็งแกร่ง

ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
กลับมาที่มนตรีสตูดิโออีกครั้งครับ
โอ้โหสนุกจริงครับ
นี่คือผลงานของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์นะครับ

ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้

ทางไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์

และสัปดาห์นี้ครับรายการร้องได้ให้ล้านครับ

ทั้งสามท่านจะมาร้องเพลงเพื่อครอบครัวของเขาครับ
ส่งกำลังใจและติดตามรายการได้ใน

ต้นไปครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
เอาละครับว่ากันต่อครับยกที่สามครับ
ต้องยอมรับเลยนะครับว่าไม่มีใครหนีใครแล้วครับคู่นี้

หมัดขวาแล้วอัปเปอร์คัตขวาอีกที

โอ้แต่ดูครับยังเกาะในขวางหน้า

โอ้โหขับไปออกมานี่ต้องบอกว่าดับเครื่องชนเลยครับไม่สนเลยครับ

โอ้โหอ่า
นำขบวนก็ไม่มีหนีไม่มียอมครับ
วางซ้ายวางซ้ายวางซ้ายดอกที่สาม

แต่วงในยังสู้ได้ดีอยู่ครับ

กระบวนก็มีโต้มีเถียงตลอด

แม่พยายามจะตัดล่างแต่ไม่ลง

โอ้ยังไม่หมดครับทั้งคู่

สองยกกว่าครับยังใส่กันอุตลุดครับ
ยายามจะเบียดเข้ามานำขบวนวางซ้ายนำไปทิ้งด้วยหมัดขวา
แล้วล็อกในโอ้เอาละครับ
แรงแซงผ่านในช่วงยกนี้หรือไม่

โอ้พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาบริเวณลำตัวสลับใบหน้า
และมีหมัดฮุกซ้ายแต่คำไป

นางวนชากออกมาตบด้วยหมัดฮุกขวา

ยังเป็นฝ่ายเปิดเกมเบียดเข้าใส่อยู่ครับทางด้านคำปาย
อยู่ในช่วงปลายยกโอ้ยแข้งขวาของนำขบวนเจอเสียบขวา

นำขบวนพยายามจะเอาคืนด้วยแข้งขวา
มาอีกแล้วครับแข้งขวาของคำปาย
พอช้านี่เจอสาดแข้งเลยครับ
ทำป้ายอ้าวหันหลังให้คู่ต่อสู้แบบนี้ครับ

เอาละครับเป็นฝ่ายเดินบ้างครับนำขบวน
เสียบซ้ายอุ้ย อ่า

พยายามจะสวนด้วยหมัดขวาเหมือนกันครับคำปาย
มาแล้วครับหมัดของกำปายโอ้ย

นำขบวนก็ยังไม่ตกใจครับ

ดูครับนำขบวนพยายามจะโต้ด้วยแข้งขวา

เด็กต้องบอกว่าวัยเพียงแค่สิบเจ็ด สิบแปดเท่านั้นนะครับทั้งคู่
นี่คือเยาวชนตัวอย่างนะครับ

ครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ

ต้องบอกว่าเล้าใจครับ

คู่ที่สองซัดกันอย่างไม่ยอมแพ้เหมือนกันครับ

นำขบวน ซัดเข้าไปครับพยายามจะเติมด้วยหมัดและเสียบใน ต้องบอกว่ายกนี้ต้นยก เร่งครับแต่ปลายปลายนี่มี
แผ่วครับทำให้นำกระบวนในชกง่ายๆครับในช่วงปลายยก มาเลยครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่ามวยคู่
มสดดีจริง ๆ นะครับ เอาละครับ เราไปลุ้นกันดีกว่าว่า
รางวัลของเราจะแตกหรือไม่ It's time for Fight the Prize.
สนับสนุนโดยนิตยสารแชมป์

รับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์คนละ ห้าพัน บาท
นำขบวนสิทธิ์คงเวท

กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์